คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการพัฒนาการทำงานของหน่วยงานองค์กรนะคะ
ก็เป็นนโยบายเป็นโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจก็คือจะขยายเวลาการทำการของไปรษณีย์ให้เปิดถึงสองทุ่ม
ก็จะทำให้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อไปรษณีย์นครปฐมขานรับนโยบายไปรษณีย์ไทยยุค สี่จุดศูนย์
ขยายเวลาจากเดิมก็คือจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่งนี้นะคะ
เป็นเวลา๘โมงครึ่งถึง๒ทุ่มดีเลยเพราะว่าบางคนนี้ก็ไปไม่ทันผิดเร็วไปหน่อย
ใช่ค่ะก็เป็นเวลาเดียวกับปรายศนีย์ขนาดใหญ่ทั่วประเทศนะคะ
แม่ค้าออนไลน์และฟรีแลนซ์ที่ขายของทางเน็ตก็จะได้รับความสะดวกสบายจากนโยบายนี้มากขึ้น
แบบว่าไม่ต้องรีบไปช่วงบ่ายแบบอุ้ยไปรษณีย์จะปิดแล้วต้องรีบไป ตอนนี้มีเวลามากขึ้นนะคะ ครับ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใช้บริการทั้งรายย่อยรายใหญ่ก็ไปกันเยอะ
ถ้าไปช่วงนี้ก็ต้องเสียเวลารอนาน มั่นใจค่ะว่าการขยายเวลาให้บริการรับฝากไปรษณีย์ครั้งนี้
ก็จะทำให้เกิดความสะดวกและเกิดประโยชน์ต่อทุกๆฝ่ายเลยค่ะ
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น รวยยิ่งขึ้นมีความสุขสดใสมากขึ้น ใช่
แล้วคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าขายของทางเน็ตเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วย
อย่างที่บอกว่าดิฉันเคยไปปรายศนีย์ตอนกลางวันคนเยอะมากนะคะ
ต้องใช้เวลารอนานพอสมควรเลยแต่ว่าอันนี้ก็จะสะดวกสบายกันมากยิ่งขึ้น